ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมของกลุ่มรัศดรในช่วงเวลานี้หน่อยนะฮะ
วันนี้มีแถลงการออกมาจากนายกรัฐมนตรีนะครับทุกผู้ชมครับออกมาในวันนี้เลยนะฮะ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพัน
ตามข้อความจากแถลงการเลยนะครับระบุว่าจากสถานการณ์การชุมนุมในช่วงในห่วงที่ผ่านมา
ซึ่งรัฐบาลและทุกฝ่ายกำลังร่วมกันหาทางออกโดยสงบและสันติ
บนพื้นฐานของกระบวนการตามกฎหมายและการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
อย่างไรก็ตามสถานการณ์ดังกล่าวยังไม่มีท่าทีที่จะบรรเทาลง
แม้รัฐบาลได้แสดงความจริงใจในการแก้ปัญหา
โดยหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ใช้ความพยายามปฏิบัติหน้าที่
ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
รวมทั้งติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ดำเนินการต่างตามหลักสากลด้วยความระมัดระวัง
โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของการรักษาบรรยากาศของความรัก
ความสามัคคีปรองดองของทุกคนในชาติ
เพื่อรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นสำคัญ
ปัจจุบันสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนัก
และมีแนวโน้มจะพัฒนาสู่ความขัดแย้ง
นำไปสู่ความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
โอ้โหแล้วข้อความนับจากนี้นะฮะ

เพราะว่าแถลงการจากนายกเนี่ยบอกว่า
หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปอาจเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ
และสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งรวมทั้ง
ความสงบสุขปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยทั่วไป
รัฐบาลและหน่วยงานด้านความมั่นคง
จึงจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติ
โดยจะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราที่มีอยู่
ดำเนินการต่อผู้ชุมนุมที่กระทำความผิด
ฝ่าฝืนกฎหมายเพิกเฉยต่อการเคารพสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น
โดยจะดำเนินคดีต่างให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศ
สอดคล้องกับหลักการสากล จึงขอแจ้งมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน

ก็เนื้อหาใจความสำคัญก็คือรัฐบาลประเมินแล้ว
สถานการณ์การชุมนุมเหมือนกับว่ามีแนวโน้มที่จะรุนแรง
รัฐบาลก็เลยจะเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติหน้าที่
บังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราที่มีอยู่
ดำเนินการกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ฝ่าฝืนกฎหมาย
พอมีแถลงการออกมาแบบนี้หนึ่งในแกนนำของกลุ่มราษฎรหกสาม
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็ทีมข่าวของเรา
ได้ไปคุยมาด้วยนายอานนท์นำพาประกาศผ่านเฟซบุ๊กเลยค่ะ
หลังจากทราบแถลงการของนายกรัฐมนตรีนายอานนท์ก็ประกาศในลักษณะที่ว่า
ก็จะยกเพดานการต่อสู้แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้นะคะ
บอกว่าการต่อสู้แบบสันติวิธีไม่ใช่มานั่งพับเพียบแล้วเรียกร้อง
เพราะที่ผ่านมาทางกลุ่มได้เริ่มต่อสู้อย่างสันติกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ตามระดับของสากลคือการใช้สีใช้น้ำซึ่งเป็นการใช้สันติวิธีตามพื้นฐานมาก
แต่ในเมื่อรัฐบาลประกาศจะใช้กฎหมายรุนแรงมาควบคุมและห้ามไม่ให้มีการชุมนุม
ทางกลุ่มราศดรก็จะใช้การชุมนุมสันติวิธีเหมือนเดิมแต่เป็นสันติวิธีขั้นสูงต่อรัฐบาล
ส่วนจะเป็นแบบไหนให้ทุกคนรอติดตาม เพราะขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมเอาไว้หลายอย่างแล้ว โดยเฉพาะการป้องกันการใช้ความรุนแรง
ผมคิดว่า ความชอบธรรมของรัฐก็จะลดลง
ยิ่งประกาศใช้ความรุนแรงกับพวกเราความชอบธรรมก็จะลดลงด้วยครับ
ขณะที่ลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วหนึ่งในแกนนำกลุ่มรัศดรนะครับ

แม้ว่านายกรัฐมนตรีจะประกาศยกระดับ
การใช้กฎหมายที่เข้มข้นกับผู้ชุมนุม
โดยบอกว่าเมื่อรัฐบาลและสมาชิกรัฐสภาปิดทางออก
ในการที่จะพูดคุยถึงเรื่องการปฏิรูปต่างร่วมกันเนี่ย
ก็ทำให้พวกตนไม่เห็นอนาคตของประเทศไทยหลังจากนี้
เมื่อรัฐบาลเลือกที่จะปิดประตูทางออกร่วมกันกับผู้ชุมนุม
หลังจากนี้การชุมนุมก็จะเข้มข้นขึ้น
ส่วนสาเหตุที่เลือกชุมนุมอีกครั้ง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนในการชุมนุมใหญ่
ก็เพราะว่าเป็นวันที่ทุกคนมีความเห็นต้องกัน
ว่าจะเป็นวันนี้ ไม่ได้มีเลิกยามหรือว่าพึ่งดวงอะไรทั้งสิ้น
เราเลยเส้นคำว่าความกลัวมาแล้วค่ะ
เราเลยเส้นความกลัวของการถูกจองจำในเรือนจำ
เราก้าวข้ามความกลัวที่จะถูกดำเนินคดีหรือถูกทำร้ายร่างกายแล้ว
ความกลัวอย่างเดียวที่เรามีอยู่ในชีวิตณตอนนี้เลยคือ

กลัวที่จะไม่เห็นอนาคตดีของเมืองไทยแล้วค่ะ
การที่คุณเลือกที่จะใช้ไม้แข็งเข้าควบคุมสถานการณ์เนี่ย
มันจะยิ่งทำให้คนลุกฮือมากขึ้นกว่าเดิม
อันนี้เกดมั่นใจได้อย่างแน่นอนค่ะ

ในเมื่อคุณปิดโอกาสในการหาทางออกของประเทศ
หลังจากนี้ถนนทุกเส้นของเมืองไทย
จะพุ่งเป้าไปที่สถาบันกษัตริย์อย่างแน่นอน
เราจะทำให้การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
กิดขึ้นบนท้องถนนให้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
นี่นะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ